อ่านข่าวยาบ้าเบื่อไหม

แล้วมันรุนแรงขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยนะ

ถือมีดไล่ฟันชาวบ้านนะครับไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เวลาตำรวจเขาไปเจรจานะ

ตำรวจนะฮะแสบแค่ไหน
แต่สุดท้ายนะครับอะไรที่หยุดความคลั่งของเขาได้นะครับ

ที่เห็นลากไม้เดินไปกันไปแถวเมื่อสักครู่นี้คือชาวบ้านนะครับ

เขาตามไล่จับผู้ชายคนนั้นกัน
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจและก็ชาวบ้านพยายามไล่จับตัวนายสมชาย
หรือว่าโอ๊ตอายุสี่สิบปีเมายาครับคลั่ง

แต่นายสมชายก็วิ่งหนีออกจากบ้านไปได้ฮะ
ตำรวจกับชาวบ้านพยายามติดตามตัวจนไปพบอยู่หลังโรงเรียนบ้านทุ่งแฝก
ห่างจากบ้านที่หนีมาห้าร้อยเมตรครับ

แต่ในโอ๊ตเนี่ยนะหรือสมชายเนี่ยต่อสู้ครับ
ชาวบ้านจึงรุมลุมตืบซะนะฮะ
ลุงตืบโอ๊ตซะมีบาดแผลที่ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด

เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
ย้อนไปก่อนที่ตำรวจกับชาวบ้านจะเข้าจับกลุ่มนะครับ
ในโอ๊ตเนี่ยนะฮะประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง

โอ๊ตเนี่ยถือมีดไล่ทำร้ายแล้วก็เอามีดจี้คอชาวบ้านครับ
ชาวบ้านเขาอยู่กันไม่ได้สิครับนะฮะกลัว
ผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวครับ

เขาไม่สวมเสื้อแต่มือถือมีดนะฮะ
แล้วก็มีหอกปลายแหลมประมาณสักวาหนึ่งได้
โอ้โหยาวเหมือนกันนะครับหนังสติ๊กอีกอันหนึ่ง
มีเครื่องรางของขลังเนี่ยนะฮะ
คล้องอยู่ที่เอวอยู่ที่คอด้วย
พูดจาโวยวายปลาของออกมาจากบ้านแตกกระจายพังหมดนะครับ

ตำรวจมาใช่ไหมฉันยิงยิงนะฮะ

ตำรวจจะเกลี้ยกล่อมในโอ๊ตนะครับ

ไม่ยอมแล้วก็ไม่ยอมออกมาด้วย

ทำให้ตำรวจต้องตัดสินใจจู่โจมเข้าจับกลุ่มแล้ว
แต่ในโอ๊ตไหวตัวกระโดดหนีฮะ

หายไปในความมืดตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่ง

ชาวบ้านไปล้อมจับกันไว้ได้ครับ

ก็สิ่งที่หยุดความคลั่งเขาได้คือ

ก๊อฟคุณผู้ชมฮะหยุดเขาได้ครับ
แล้วก็นำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลกบินบุรีนะครับ

จนวันนี้มาพกอาวุธด้วยก็ต้องแจ้งตำรวจเนี่ย
ฟังดูเป็นขาประจำประจำหมู่บ้านนะ